ที่โรงพักบ้านไผ่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
สารวัตรบอกว่าวันนี้ถ้ามันเจอเหตุการณ์แปลก

ก็เลยมาขอแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ นี่เป็นวันอาทิตย์ หลายหลายประเภทเนี้ย มาอย่างอะพ่อ ครับ อืม มาอันยัง มาอย่าง ปวดแขวปวดแขว
โรงพยาบาลตัวมาอย่างโรงพยาบาล ไปผู้แจ้งความ ผู้ใหญ่ผมตาย หืม มาจากบ้านไหน ใส่เม็ดใส่เม็ดใส่หน้ากากใส่ปิดหน้ากาก มาอย่างนี่ปวดแขวไปโรง ปวดแขวไปโรงพยาบาล
มาโรงพักอันนี้โรงพัก แจ้งความย่านผมตาย โอ้โอเคโอเคเอาไปโรงพยาบาลได้แล้ว โอเค ครับผม ไปโรงพยาบาลเด้อบ่ตายดอกบ่ตายเออไปโรงพยาบาลครับปวดแขวโอเคโอเคเนาะ อย่ามาใกล้กันมันจะเป็นโควิดเอ้าเออไปโรงพยาบาลมานี่ วันนี้ นี่แหละฮะเป็น
คดีแปลกนะคุณนะ คือสารวัตรสอบสวนสพบ้านไผ่นะครับ
พันธ์ตำรวจโทประเจนสุนันบอกว่าโอ้โห
ผมนี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปเพราะคุณตาท่านนี้คุณ
เหมือนแบบว่าค่อยย่องแล้วเกือบจะคานแล้วนะคานขึ้นบันไดสพ.
แล้วก็เข้ามาหานี่ตำรวจก็เข้าไปถามตาเป็นหยังอะเป็นหยังอะมาทำหยังเนี่ย
เขาบอกว่าปวดฟันจะไปทำฟันกลัวตายก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อน
ไปโรงหมอสิคะมาโรงพักทำไม
ก็สารวัตรบอกแบบนี้ไงตาตาไปโรงพยาบาลเถอะนะ
แล้วตาตาใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวติดโควิดอะไรกันแบบนี้นะฮะ คือทางสารวัตรบอกว่าพอเจอคดีอะไรตั้งแต่เช้าที่มันแปลก ค่ะ
ก็จะเจอทั้งวันเลย วันนี้ ก็เลยเอะใจสงสัยตาคนนี้มาแปลกอีกแล้วเพราะว่าตอนเช้าเจอคดีอะไรรู้ไหมคุณ เออคือมีคนเมาเล่นกีตาร์และเพื่อนเนี่ยรำคาญเอากีตาร์ฟาดหัว เออ คดี อะไรคะ ฮะ

คดีที่มาแจ้งความกันตอนเช้าเนี่ยก็สารวัตรก็ปวดหัวไปได้หนึ่งคดี
พอมาถึงคดีนี้ก็แปลกอีกแล้วคุณตามมาแบบนี้ให้สารวัตรทำไง
สารวัตรก็เลยบอกคุณตาไปโรงพยาบาลเถอะคุณตาไม่เป็นไรหรอกคุณตาไม่ตายหรอก

สารวัตรบอกว่าเจอแต่เช้ามันก็จะเจอทั้งวันเลย
เพราะว่าสารวัตรสังเกตทุกวันที่เจอคดีแปลกนะ

นี่ถาวัดก็ไม่ได้รับแจ้งความเอาไว้นะ
ได้แต่ปลอบคุณตานะฮะ